เอาล่ะไปดูเหตุสลดใจที่เกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดพัทธลุงครับ
นักเรียนหญิงปหนึ่งเจ็ดขวบเอง
ครูขาหนูขอไปล้างหน้าค่ะ
คุณครูอนุญาต ปรากฏว่าน้องหน้าขมำ หน้าขมำลงไปในร่องระบายน้ำเนี่ยเสียชีวิตเลยครับ
เหตุนักเรียนป .หนึ่ง เสียชีวิตนะครับเกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุง

คือก่อนอันนี้มันมีคือจังหวะที่ถ้าคนใช้น้ำอะดอมมันจะมีน้ำไหลมาหน่อย
น้ำไหลน้ำระบายมาไง

หรือน้องมุปหนึ่งเจ็ดขวบ

พบร่องระบายน้ำเป็นร่องแบบตัววี

ห่างจากอาคารเรียนไปสามสิบเมตรแค่นั้นเอง

ก่อนเข้าห้องเรียนตอนเช้า
ครูประจำชั้นของน้องมุเล่าบอกว่า

น้องมุมาขออนุญาตคุณครูขาหนูขออนุญาต

ครูอนุญาตเพราะอะไรเพราะเห็นว่า
น้องมั่วเธอรูปร่างแบบ
น้องจะอ้วนหน่อย อ้วนหน่อย

อายุได้

เรียนอีกห้องในอาคารเดียวกันวิ่งหน้าตาตื่น
แล้วบอกครูครูน้องมุล้มล้ม

ตอนคุณครูเห็นน้องอยู่ยังไงนะคะ
สงสัยว่าจะจะจะแบบนี้ ค่ะ แล้วก็แบบนั้น โอ้คว่ำไปแบบนี้ ค่ะ ก็

ตนมาเจอนอนนอนราบแบบนี้เลย อ๋อนอน

ไปแบบนี้เลย เด็กอ้วนแล้วก็ ค่ะ

เออแต่ว่าต้องดูไงว่าลักษณะนั้นน่ะ

หรือว่าหน้าไปจมกับน้ำที่มันเจิ่งอยู่
ส่วนบรรยากาศที่บ้านของเด็กหญิงนักเรียนปหนึ่งครับ
พ่อแม่ของน้องมุนะฮะก็เตรียมชำระ
ก็มีการอาบน้ำศพนะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นพิธีทางศาสนาอิสลามนะครับแล้วก็เอาน้องไปฝังตามประเพณี
แล้วก็ท่ามกลางชาวบ้านเนี่ยในหมู่บ้านรู้ข่าวก็มาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากนะครับ
กับแม่บอกว่าน้องมุเนี่ยเป็นลูกสาวคนสุดท้องนะลูกสามคน
น้องมุเนี่ยสุดท้อง น้องเป็นเด็กร่าเริงอารมณ์ดีครับ
อ้วนจ้ำม่ำเป็นที่รักของคนในครอบครัว สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ก็ไม่ได้คิดจะโทษใครรู้ว่าเป็นอุบัติเหตุนะครับ

ไม่มีใครต้องการให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ฮะ